รอบนี้ต้องชมด้วยตาท่านเองฮะเป็นเหตุการณ์ที่หนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเจอผีหลอกทุกวันหลอนกระตุกสนั่นขวัญเนี่ยทุกคืนฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ชม
ด้วยตาอีกทีฮะ เนี่ยครับทุกคน
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูหลอนนะ

โอ้โหมึงยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ยเออเออขยับเข้าไป
หืมมึงเจออะไร เฮ้ย
เฮ้ย เอาเฮ้ย
มึงดีดกีตาร์ได้ด้วย ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงอะไรวะ กระป๋องขยับเอง อืม
ต้าที่วางเฉยเนี่ยมันดีดพรึ้งหนึ่ง คือถ้าอยู่คนเดียวเข้าใจได้เลยนะฮะ
ไม่น่าจะอยู่คนเดียวแล้วกับเหตุการณ์นี้เลยไม่แน่ใจว่าหนุ่มคนนี้ตกลงกลัว
หรือยังไงเพราะด่าผีด้วยเฮ้ยมึงดีดกีต้าด้วยเหรอ
ถึงขนาดนั้นเลยคือห้องนี้เป็นห้องผีสิงหรือเปล่าตอบไม่ได้
แต่อยู่มานานแล้วเพิ่งมาเจอเหตุการณ์ประหลาดประหลาดเนี่ย
สักสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองยังไม่พอภาพวาดวาดเสร็จนะ
แปะไว้ที่ข้างฝาไปไปมามามันหล่น ภาพภาพภาพภาพ
ไหนอะ ครับ คือวาดภาพไว้แปะไว้แต่ที่สุด
เชิญชมสุดๆขนาดไหนตั้งกล้องมือถือไว้ระหว่างนั้นนอน
ปิดไฟนะแต่ว่ากล้องมันเห็นภาพอะระหว่างนั้นพอนอนปุ๊บ
แล้วยังไงดูด้วย เฮ้ย

ดึงผ้าห่ม ไม้แขวนเสื้อร่วง เนี่ยคือภาพที่ถ่ายแล้วเจอแบบ อ่า
นี้เป็นประจำทุกค่ำคืนพี่เขานอนกับใครอะ

วงเวลาที่ผีเข้าผีออกก็ตามทีเถอะ

เขาใช้วิธีคล้ายกับผีถ้วยแก้วจะเป็นปากกาสามสี
คุณมาดีหรือคุณมาร้ายหรือคุณจะไม่บอก
เนี่ยให้วัดอย่างนี้ ดีสีขาวร้ายสีแดง ดีสีอะไรคะ
ถ้าไม่บอก สีดำแล้วเดี๋ยวดู นะ สีดำ อ๋อ
ถามว่า ด้วยถ้ายังอยู่ในห้องนี้นะครับ
หันหลังให้แวบเดียวผีปัดตกพัวเลย

แล้วแกอยู่ของแกคนเดียวอะสมมุติถ้าแกจะเล่นมายากล
หรือจะใช้เทคนิคถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องมา ตรวจสอบกันอีก ที อันนี้
แต่ว่างานนี้หลายครั้งห ลายคราวเนี่ยแกอยู่แบบด้วนๆเดี่ยวๆ อะ Hiwa. Here.
ดังนั้น ดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกหลอนๆเหมือนกัน อืม
คนแนะนำเลยว่า เตียงพี่มันขวางห้องเขา
เตียงพี่มันขวางทางผีผ่าน
ดังนั้นพี่ต้องเอาเตียงขยับไปโถห้องมันก็ไม่ได้ใหญ่โตไง
ขยับยังไงมันก็จะผ่านไม่ได้อยู่ดี
คล้ายทางสามแพร่งอย่างนี้ป่ะ เป็นไปได้

เรื่องต้นพี่เขาบอกเขาก็กลัวเหมือนกันนะ
แต่เจอจนแทบจะไม่อยากกลัวแล้วเพราะอยู่ดีมันก็มีเรื่องประหลาด
เกิดขึ้นมาแทบจะทุกค่ำทุกคืนเลยฮะ

อย่าว่าแต่ภาพตกอะไรตกเลยฉันไปนานแล้ว